ไทยรัฐจอบประเด็นก็ได้เสนอเรื่องของการก่อสร้างสาราว่าการกรุงเทพมหานครแห่งใหม่
ซึ่งก็ใช้งบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ใช้เวลาก่อสร้างมาราทอนไปแล้ว ยี่สิบสี่ ปี

ล่าสุดอดีตประธานสภากรุงเทพหานครยอมรับนะครับว่า
สาเหตุที่ทำให้การก่อสร้างต้องล่าช้าไปมากกว่า ยี่สิบ ปี
ก็เพราะกรุงเทพมหานครมีปัญหาในเรื่องของการใช้งบประมาณ
ที่ไม่สามารถที่จะตั้งงบประมาณเกินดุลได้ครับ
นายกิจพลเชิดชูกิจกุลนะครับอดีตประธานสภากรุงเทพมหานคร
ก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าเป็นเพราะโครงสร้างบริหารราชการของกรุงเทพมหานครมีจำนวนมาก
ต้องแยกสำนักงานต่างออกมามากขึ้น
จนทำให้พื้นที่สาราว่าการกรทมแห่งเดิม
ที่บริเวณเสาชิงช้าไม่เพียงพอที่จะรองรับข้าราชการกรทมได้ทั้งหมด
จึงต้องไปเช่าสถานที่เอกชน
เพื่อจัดทำเป็นสำนักงานไปพลางก่อน
เพื่อรอให้สาราว่าการกรทมแห่งใหม่ก่อสร้างแล้วเสร็จ
จึงจะรวมทุกหน่วยงานของกรทมไว้ที่เดียวกัน
พร้อมกับยอมรับด้วยว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้การก่อสร้าง
สาราว่าการกรทมแห่งใหม่ล่าช้า
ก็เป็นเพราะกรทมมีปัญหาเรื่องงบประมาณ

และไม่สามารถตั้งงบเกินดุลได้
นะครับเพราะว่ากรุงเทพมหานครใช้จ่ายงบประมาณ
ไม่เหมือนในส่วนของทางรัฐบาลที่ใช้
เราไม่สามารถที่จะตั้งงบเกินดุลได้
หมายถึงว่าเราเก็บงบประมาณได้เท่าไหร่

ภาษีหลักก็ของกรุงเทพมหานครก็จะมีภาษีโรงเรือนภาษีป้ายภาษีที่ดิน
นะครับที่เป็นสามตัวหลักเนี่ยนะครับ

นะครับเพราะฉะนั้นมีเก็บได้ร้อยบาทจะใช้ร้อยห้าสิบหรือร้อย สองร้อยบาทไม่ได้
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดหนึ่งนะครับ
ที่เราเองเนี่ยเราก็ต้องทำในส่วนของโครงการต่างๆ
ให้มันสอบรับกับในส่วนของงบประมาณที่เราได้รับในแต่ละปีนั้น
เนื่องจากเรามีข้อจำกัดนะครับ
ในเรื่องของการที่เราจะต้องใช้งบประมาณ
เป็นไปตาม รายรับของกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็ทำให้เราก็จะมีระยะเวลาในเรื่องการดำเนินการนะครับที่ที่มันอาจจะนานสักนิดนึง
นอกจากนี้นายกิจพลยืนยันนะครับว่าภายในปี สองพันห้าร้อย
จะต้องมีบางสำนักของกรทมเข้าไปใช้อาคารทาวเวอร์๑
ซึ่งสูง สามสิบเจ็ด ชั้นไปพลางก่อน
เพราะว่าการตกแต่งภายในเริ่มเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ที่สำคัญหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบัน
ก็ต้องการให้เปิดใช้ทันในขณะที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่ครับ